ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่แพทย์นับประพานั่นเอง
วันคล้ายวันเกิดของน้องเรสซิ่งก็คือเมื่อวานนี้
เราเห็นโมเมนต์น่ารักที่คุณแม่แพทย์เนี่ยโพสต์ลงไปในไอจีส่วนตัวภาพนี้
ซึ่งแม่แพทย์ก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
เพราะว่ายกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชายถึงห้องเรียน
เป็นสิ่งที่เธอตั้งใจทำให้กับลูกมากเนื่องในวันเกิดครบรอบ
ขวบแล้วครับ
แพทย์ดูหน้าเขาออกเลยเขาดึงหน้ามาก
เขาเหมือนแบบนี่คือเค้กฉัน
ขอบคุณมากจริงขอบคุณทุกคำอวยพรมาก
แล้วก็หวังเป็นอย่างมากที่แบบ
เขาจะโตขึ้นมาเป็นเด็กดีอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ

ดูภาพเอาเองค่ะไม่มีอะไรมาก
แค่โอนเงินเข้าบัญชีเป็นทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทจ้า เห็นไหม

ถูกต้องแล้วเหมือนวันวาเลนไทน์อย่างนี้